เทพนาคา สัมมาทิฏฐิ มหาเทพบาดาล
เงินทอง เกียรติยศชื่อเสียง จะทำการสิ่งใด
ขอให้เหนือความคาดหมายทุกประการ
ในคุณงามความดีขอบุญกุศลที่เราลูกหลานดูปาที
ชามาขอพรมาขอบารมีอธิษฐานในสิ่งที่ตนเองพึงปรารถนา
หรือเปล่า เจ็ดหยัง ฮะ ที่เจ็ดหรือเปล่า ที่เจ็ด
เรื่องของข่าวเลยเข้าใจบ่
แดนดิน บาดาลที่สักการะลูกหลาน
ได้บวงสรวงบูชา เออเออเออ
พุทธยสังอรหันตายสังสัพพสิทธิวิชาจารสัพพโลกาธิปติญาณยสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวะเมนะบมาสุวัติโหตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะ เขียนลงแบบแปดหา แม่เขียนลงไปแล้ว ขอบคุณค่ะ

คนจริงลุงยำยำต้องไปขอเราไปทายได้บ่ เขียนเอาไม้ดูปูหึ
ขียนเอาไหมเดี๋ยวมันบ่ครบไทยเอานะ

เอาพอไทยแล้วก็เอากระดาษไว้ก็ได้